ล่าสุดมีการตรวจสอบมีตำรวจนายหนึ่งเป็นระดับสารวัตร
ซึ่งเขาดูแลฝ่ายชาปนกิจสงเคราะห์ให้กับทหารตำรวจที่เสียชีวิต
มีการเบิกจ่ายเงินไปช่วยงานศพให้กับหน่วยอรินทราชสอง
ที่เสียชีวิตแต่ปรากฏว่าเงินจำนวนนั้นหายไป
ก็เลยมีการร้องเรียนว่าเขายักยอกไปเองหรือเปล่า
แต่ว่าเจ้าตัวบอกว่าทำเงินหายที่ไม่แจ้งความเพราะกลัวถูกตั้งกรรมการสอบวินัย
แต่เงินจำนวนนั้นมันหายไปไหนตอนนี้กำลังตั้งกรรมการสอบอยู่
ตำรวจบอกว่าต้องเอาโทษอย่างจริงจังถ้าผิดจริง
ถึงขั้นกับไล่ออกอันนี้คือหนักที่สุดนะฮะ
จากเหตุการณ์ที่เพจเฟซบุ๊กเดี๋ยวอยากดังเดี๋ยวจัดให้วีพลัสนะฮะ
ออกมาเปิดเผยข้อมูลแล้วก็มีผู้ประกอบการข้าราชการ
ตำรวจประดับสารวัตรที่ดูแลงานจัดงานชาปนกิจ
ตำรวจหน่วยอรินทราชสองหกที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์กราดยิงที่โคราช
ถ้าคุณผู้ชมจำกันได้เป็นเหตุการณ์ใหญ่มาก
เขาเสียชีวิตจากเหตุการณ์นั้นแล้วก็บอกว่า
ตำรวจนายนี้ระดับสารวัตรที่ดูแลชาปนกิจยักยอกเงินไป
ทั้งค่าสังขพันธ์ดอกไม้อาหารพวงหลีดลงศพเอาไปใช้ส่วนตัว
โดยอ้างว่าเขาทำเงินหลวงหายเป็นแสน
ตอนนี้กำลังเป็นที่วิภาควิจารณ์อย่างมากทีเดียวนะฮะ
พันธุ์ตำรวจตรีธีธดลพันธ์สนิทสารวัตรฝ่ายการชาปนกิจสงเคราะห์
เอาอย่างนี้อยากให้สังคมฟังข้อมูลทั้งสองด้าน

เขาบอกว่าเป็นข้อมูลที่ไม่ตรงกับความเป็นจริงหลายส่วน
เขายอมรับอย่างนี้ว่าเขาทำเงินก้อนนั้นหายจริงตามที่เป็นข่าว
แต่ เขาไม่ได้ไปจอดรถหน้าแฟลต์ตำรวจแล้วหายตามที่เป็นข้อมูลในเพจลง
เขาบอกว่าเงินจำนวนนั้นเขาตรวจนับจนครบแล้ว
มีเอกสารนะเพื่อจะเดินทางกลับไปที่พักด้วยรถจักรยานยนต์พอไปถึงแฟลตตำรวจ ไปรู้ว่าเอ้าซองเงินนั้นหายไปนะฮะแล้วซิปที่กระเป๋าเขาเปิดอยู่ประกอบกับตอนนั้นเนี่ยมันสองทุ่มกว่า
หายังไงก็หาไม่เจอนะฮะแต่สาเหตุที่ไม่แจ้งความเพราะว่าไม่อยากถูกสอบวินัย
คิดว่าจะหาเงินไปเคลียร์ให้ได้แล้วก็รับผิดชอบเองเพราะว่าเป็นช่วงของโควิดระบาดพอดี
ตำรวจนายนี้ยืนยันว่าไม่เคยคิดหนีเขายอมรับต่อผู้บังคับบัญชาว่าทำเงินหาย
และยินดีจะชดใช้ให้ที่ผ่านมาก็มีการพูดคุยกับครอบครัวผู้เสียหายตลอดและเข้าใจกันดี
เขาเองก็เดือดร้อนนะฮะจนบางร้านเองก็เห็นใจไม่ติดตามเอาเอาเงินคืนอะไรแบบนี้นะฮะ
ซึ่งความเสียหายที่เกิดขึ้นในส่วนของร้านค้าเนี่ยนะครับนะแล้วก็ร้านสังขพันธ์เนี่ยรวมแล้วเป็นเงินสองแสนนะ
ส่วนอีกสี่แสนเป็นเงินของกองกิจการชาปนกิจสงเคราะห์ที่ต้องนำส่งให้กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ซึ่งได้ถูกตั้งกรรมการสอบส่วนไปแล้ว
ตัวเขาก็ยอมรับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้ท้อใจเกือบคิดสั้น
โดยเฉพาะข่าวที่ออกมาเขาบอกว่ามันไม่ตรงกับความเป็นจริง
อยากให้สังคมฟังความสองด้านนะรับราชการมา ยี่สิบ กว่าปีคงไม่เอาไปแลกกับเงิน สองแสนหรอกนะฮะ
ขณะที่ พันธุ์ตำรวจเอกกิจสนะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกว่าวันนี้เนี่ย
ก็มีความชัดเจนแล้วนะครับว่าพันธุ์ตำรวจตรีธีธดลจะถูกดำเนินการตรวจสอบทางวินัยอย่างไร
เบื้องต้นจะมีสามแนวทางก็คือเบาไปหานักเริ่มจากการปลดออกให้ออกถึงกับไล่ออก
จากว่าผลการสืบสวนขั้นต้นแล้วพบว่าผิดจริงตามที่มีการกล่าวหาเอาไว้ว่ามีพฤติกรรมเบียดบังเงินชาปนกิจที่ต้องส่งเข้าหลวง
แล้วก็เงินที่ต้องจ่ายให้กับเรื่องของครอบครัวของผู้เสียชีวิตนะฮะ
เท็จจริงอย่างไรเดี๋ยวจะรายงานให้ทราบต่อไปต้องรอผลการสอบสวนของตำรวจอีกครั้งหนึ่งนะครับ